เพราะว่าผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ

เพื่อพี่น้องชาวไทยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน

มหกรรมแจกจัดเต็มครั้งนี้ค่ะ
จัดขึ้นเพื่อพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ
บอกเลยว่าห้ามพลาด
กับปรากฏการณ์รวมตัวครั้งสำคัญของสองยักษ์ใหญ่
ที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน
เครื่องดื่มระดับโลกคาราบาลแดง

สื่อยักษ์ใหญ่ของคนไทยจัดแคมเปญพิเศษ
แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
ช่วยคนไทยสร้างงานสร้างอาชีพปีสอง
แจกทุกวันค่ะ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click หนึ่ง
จำนวนหนึ่งร้อยคัน
แจกล้านทุกเดือนทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท

กติกาง่ายเลยค่ะ
แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเนี่ยนะ
พร้อมชื่อนามสกุล
และเบอร์โทรศัพท์บนฝากระดาษด้วยลายมือนะคะ
จากนั้นพับเลยค่ะแล้วใส่ใต้ฝาคาราบาลแดง
แล้วบีบให้แน่นเลย
ขณะที่ฝาคันโซคูณสองนะครับ
ให้เขียนคำว่าตับพร้อมกับชื่อนามสกุล
และเบอร์โทรศัพท์นะครับบนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสอง

ทั้งหมดทั้งมวลค่ะส่งมาได้ที่กล่องชิงโชค
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
หรือถ้าสะดวกส่งทางปริศนีย์ก็ส่งมาได้ที่ตู้ปนส
บางประกงฉะเชิงเศร้าสองสี่หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
ส่งเงินเข้ามาได้นะคะตั้งแต่วันนี้หนึ่งมีนาคม
ไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจจะประกาศผลผู้โชคดีทุกวันนะฮะในรายการตลอดข่าว
คนแรกนะฮะก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะพร้อมกับลุ้นล้านแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
คาราบาลแดงแจกจริงยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับพี่น้องค่ะ
ส่งมาร่วมรุ้นกันนะครับพี่น้องครับ
สุดยอดจริงนะคะไม่อยากให้พลาดแคมเปญดีนี้ค่ะ